ผู้ติดเชื้อรายใหม่ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก ราย

ในเรือนจำเจ็ดสิบสามจากต่างประเทศยี่สิบสี่รายค่ะ
รักษาหายแล้ว สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนสี่หมื่นห้าพันยี่สิบเจ็ด ราย
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยแปดสิบศพนะคะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ศพ
ยังรักษาตัวกันอยู่ในโรงพยาบาล เก้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
อาการหนัก สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดราย
คุณหมอเบิร์ตก็แถลงนะคะวันนี้ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่า
ผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน

จะต้องสงวนเตียงไว้รองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงเท่านั้น
คำถามคือแล้วผู้ป่วยสีเขียวล่ะ
ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจะทำยังไง
หมอเบิร์ตบอกว่าจะมีระบบเคลื่อนที่เร็วเบ็ดเสร็จ
ทีม ห้าสิบ เขต ลงพื้นที่คัดกรองผู้ป่วย
ลดการเดินทางของกลุ่มเสี่ยงในการตรวจหาเชื้อ

กักตัวที่บ้านหรือกักตัวในสถานที่ของชุมชนนะคะ
อันนี้สำหรับผู้ป่วยสีเขียวนะคะ
โดยหลักการเนี่ยค่ะถ้าพบว่าเขาติดเชื้อ
จะต้องมีการแยกกัก ไม่มีอาการ
หรือจัดการให้มีการแยกกักอยู่ที่บ้าน
โดยทีมนี้นะคะก็จะมีการติดตาม

แต่ถ้าสมมุติว่าตรวจแล้ว
ไม่พบว่ามีการติดเชื้อในเบื้องต้น
ก็จะแนะนำให้มีการกักกัน
แล้วก็จะมีการติดตามดูแลรักษาต่อ
นี่นะคะเนื่องด้วยจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
รายใหม่ในแต่ละวันจำนวนค่อนข้างสูง

แล้วก็แยกเรื่องของการดูแลรักษาให้ชัด